วงจรปิดไปเนี่ยสุดท้ายแล้วก็ไปรู้ว่าเขาถูกอุ้มฆ่า
คอแล้วเอาผ้าขาวม้ามัดเท้าเอาไว้
ตำรวจบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยมีมากกว่าห้าคน
แต่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นเพื่อนสัญชาติเดียวกันคือชาวเมียนมาร์
ล่าสุดวันนี้จับได้ห้าคนแล้วนะคะ

ผู้ตายเนี่ยไปข่มขืนน้องสาวของหนึ่งในผู้ก่อเหตุ
พื้นที่ที่พบศพคือพื้นที่อำเภอบางจะเกร็งนะคะ
ผู้ตายชื่อว่านายมิวอ่องชาวเมียนมาอายุสี่สิบปีค่ะ
ทีนี้จากการไล่ดูกล้องวงจรปิดและการสืบสวนของเจ้าหน้าที่

นายมิวอ่องคนนี้ถูกอุ้มจากร้านขายของชำ
อำเภอกระทุ่มแบนสมุทรสาครเช้ามืดวันเดียวกัน

คนก่อเหตุมาลากไปเอาหมวกกันน็อกทุบหัว
แล้วลากขึ้นรถกระบะไปเลยก่อนจะขับรถออกมา
เจ้าของร้านของชำเป็นคนไทยชื่อในโจร

เราส่งพี่ติกิติศักดิ์นะคะลงพื้นที่ไป
พี่ติได้กล้องวงจรปิดในร้านขายของชำของนายโจมาตอนตีห้าสามสิบแปดนาทีค่ะ
นี่เลยจะเห็นว่ากลุ่มชายชะกันบุกเข้ามานี่นายมิวอ่องนอนอยู่อะ
เพราะมันตีห้าสามสิบแปดนี่บุกเข้ามาเสร็จปุ๊บลากออกไปเลย
มิวอ่องก็ยังงงอยู่เฮ้ยอะไรอะคือมันเพิ่งตื่นงง
โจก็งงว่าเฮ้ยอะไรกันเขาก็ห้าม
ไอ้ฝั่งที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยที่เราทำป้ายสีแดงไว้เนี่ยก็ไม่ยอม
โจก็พยายามห้ามพยายามห้ามแบบเฮ้ยไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้นะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยฝั่งกลุ่มคนก่อเหตุอะ
ก็ยกมือยกมือไหว้ในโจรแล้วลากมิวอ่องออกไปเลยนะคะ

พอลากออกไปเสร็จปุ๊บมิวอ่องพอเริ่มรู้แล้วว่ามันไม่ปกติแล้วล่ะ

แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะก็โดนบังคับลากขึ้นรถกระบะไปอยู่ดีนะคะ

ส่วนที่กำลังกับตำรวจสพทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
จับมาได้ห้าคนนะคะซายาอ่องหม่องเมนเทคโชมินตูชิดอ่อง
แล้วก็ในเล่น ทั้งหมดเป็นชาวเมียนมาร์
โดนจับได้จังหวะกำลังจะข้ามหนีไปเมียนมาร์อยู่แล้ว
ผ่านทางช่องทางธรรมชาติที่ตำบลปีล็อกอำเภอทองผาภูมิค่ะ
ตำรวจสภกระทุ่มแบนก็เลยคุมตัวกลับมาสอบสวนดำเนินคดีนะคะ
ของกลางก็คือเป็นรถเก๋งสีทองทะเบียนสมุทรสาคร
ซึ่งเก่งสีทองคันซ้ายมือเนี่ยคือรถของมิวอ่องผู้ตายนะคะ
คือรถผู้ก่อเหตุมีกระบะสีขาวที่มีหลังคากับรถเก่งสีดำ
ขับเข้าไปแล้วก็เอาตัวนายมิวอ่องขึ้นกระบะก่อน
หลังจากนั้นก็ขับสองคันนี้ออกมาและขับรถผู้ตายออกมาด้วย
รถคนก่อเหตุไปจอดทิ้งเอาไว้ที่เพชรชบุรีกับกาญจนบุรีค่ะ
สอบสวนว่าเรื่องราวเป็นมายังไงเขาบอกเนี่ย
เช้ามืดสองมิถุนายนมิวอ่องถูกคนร้ายล็อกตัวแล้วก็ลากขึ้นรถไป
แล้วคนร้ายก็ขับรถสีทองที่จอดอยู่ของนายมิวออกไปด้วยนะคะ
่งหน้าเข้าอำเภอกระทุ่มแบนสมุทรสาคร
หลังจากนั้นก็จะเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่นาเกลือที่สมุทรสงคราม
นี่เอาตัวไปแล้ว เนี่ยจากพื้นที่เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นการฆ่าระหว่างทางนะคะ
พออุ้มไปเนี่ยยังมีชีวิตอยู่
ภาพกล้องวงจรปิดจะเห็นจังหวะที่คนก่อเหตุขับรถไปที่จุดทิ้งศพค่ะ
ขับรถออกมาจากพื้นที่ตรงร้านขายของชำแล้วก็มุ่งหน้าไปเรื่อย
ส่วนนี้คือตรงจุดทิ้งศพนะคะขับรถเข้ามาเนี่ยจะเห็นเลยสามคัน
มีกระบะมีรถสีดำแล้วก็รถของผู้ตายเนี่ยเลี้ยวเข้าไปแล้ว
ตรงจุดทิ้งศพหลังจากนั้นก็ขับรถออกมาค่ะ พลตำรวจโทธนายุทธวุฒิจรัสธรรมรงค์
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดไปสอบปากคำด้วยตัวเองนะคะ
แต่ก็ต้องมีร่ามแปลภาษาเมียนมาเขาบอกว่าคดีนี้เนี่ย
ผู้ก่อเหตุจริงจริงมีเก้าคนนะคะที่โดนจับเนี่ยมีแค่ห้า
ยังหนีอีกสี่ ซึ่งทั้งห้าคนก็ยอมรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
แล้วประเด็นคือสองในห้าที่จับได้อะเป็นอดีตทหารกองกำลัง
เมนเทคค่ะ ของกลางที่ตำรวจยึดได้เนี่ย
มีกางเกงขายาวมีเสื้อลายสีน้ำเงินแล้วก็มีดค่ะ
สาเหตุเขาบอกว่าคู่กรณีของผู้ตายจริงคือนายชิดอ่อง
เขาบอกว่าคนตายไปข่มขืนน้องสาวเขา
แล้วก็ใช้กำลังข่มขืนแรงงานคนอื่นด้วย

ก็เลยชวนเพื่อนแรงงานคนอื่นเนี่ยไปก่อเหตุ
ซึ่งก่อนก่อเหตุก็สังเกตพฤติกรรมของคนตายมา

แล้วก็ไปถามข้อมูลจากนายโจเจ้าของร้านขายของชำ
ก่อนที่จะบุกไปอุ้มตัวแล้วก็ซ้อม
อ่องบอกเอามีดปาดคอแล้วก็โยนทิ้งน้ำ

คนนี้ใช้กระบะมีหลังคาขับไปที่บ้านม่องตี้ใต้

แล้วก็ขึ้นเรือข้ามฝั่งในอำเภอทองผาภูมิ
เดินเท้าขึ้นเขากว่าสามชั่วโมง

ก็จะข้ามไปที่ชายแดนเมียนมาร์ได้แล้ว

เพราะทรัพย์สินของมิวอ่องมันหายไปด้วยค่ะ

ถ้าฆ่าด้วยความแค้นจริงต้องขโมยทรัพย์กันด้วยเหรอ

จริงแล้วมันอาจจะมีประเด็นเรื่องขัดแย้ง

ทำงานที่ไทยมาเป็นสิบปีแล้ว
เขาบอกว่าอาจจะเป็นการเหมือนตั้งตัวเป็นแก๊งมาเฟียในไทย
เรื่องนี้ตำรวจก็ต้องขยายผลกันต่อ
กลุ่มพวกนี้เนี่ยตั้งตัวเป็น มาเฟียอิทธิพลในพื้นที่เมืองไทย
แล้วก็ชอบจะก่อเหตุอย่างนี้กับบุคคลสัญชาติตัวเอง
ซึ่งนี้ถ้าไม่เกิดการฆ่าครั้งนี้ เราอาจจะไม่ทราบ
ครับอันนี้อันนี้ก็ขอบคุณหลายหน่วยนะฮะ
โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนแจ้งเบาะแสได้เร็วมาก
คนร้ายกลุ่มนี้ถ้าน้องเข้าใจว่ามีพฤติการที่โหดเยี่ยมอมหิต
มีพฤติการสำคัญคือไม่เหิมเกลิมไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายไทย
ตรงนี้ตำรวจไทยยอมไม่ได้
ส่วนนายวัญชัยวันทองล่ามชาวไทยที่มาเป็นล่ามให้กับตำรวจตอนสอบปากคำมา
เขาบอกว่า รถกระบะในวงจรปิดคันนั้นนะครับ
ที่เขาอุ้มคนตายไปน่ะรถผมเอง
อ้าวเหรอ อ๋อเขาบอกผมงงเหมือนกันนี่เพิ่งมารู้ตอนเป็นข่าวตอนมาสอบปากคำกันนี่แหละ
ผู้ต้องหาเป็นเพื่อนกับผมแล้วยืมรถผมไปใช้หลายเดือนแล้ว
ผมก็ให้ยืมไปก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเอาไปทำอะไรบ้าง
จนกระทั่งวันนี้มาเป็นร่ามให้ตำรวจถึงเห็นว่า
เพราะว่ารถที่อุ้มรถที่ทิ้งศพคือคันนี้เลยอะค่ะ
เขาบอกว่าคือจากที่ผมเป็นล่ามให้เนี่ย
ฝั่งคนก่อเหตุก็บอกว่าแค้นที่ผู้ตายไปข่มขืนน้องสาว

ส่วนประวัตินายชิดอ่องเนี่ยก็ไม่ได้เป็นในหน้าค้าแรงงาน
แต่ว่ารับก่อสร้างในไทยนะคะ

แต่แจ้งไปก่อนสี่ข้อหานะคะ
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยไตรตรองไว้ก่อน
ร่วมกันบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน
ร่วมกันปล้นทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะและมีอาวุธ

ก็เดี๋ยวจะต้องขยายผลตามจับอีกสี่คนมาดำเนินคดีต่อนะคะ ท่านผู้ชมครับ